เสาร์สิบหกมีนาคมวันนี้หวยออกนะคะเราก็เลยมีเลขเด็ด
มานำเสนอคุณผู้ชมเยอะแยะไปหมดเลยอะ
คือต้องบอกว่าเป็นข่าวแปลกรวบรวมมาแปลกอีท่าไหนไม่รู้
คุณผู้ชมจะไปตีเป็นอะไรก็ไม่รู้รอติดตามกันแล้วกัน
เพราะว่าเลขเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ได้มาเปล่านักเสี่ยงโชคเขาตีมาเขาถ่ายมาเขาเจอมา
จะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวไปไล่ดูซิว่าไปได้เลขเด็ดจากที่ไหนกันบ้างนะคะ
เริ่มกันก่อนที่จุดบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
วังนาคินบ้านโนนเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปไหว้ปู่ศรีสุโธและแม่ญาติศรีปฐุมา
ขอความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวแล้วก็ขอโชคลาภในวันหวยออกด้วยนะคะ
ก็มีการทำพิธีบวงสวงขอโชคลาภและก็แก้บน
ในพิธีดังกล่าวพ่อจ้ำชวการคำวรรษาหยดน้ำตาเทียนนี่
น้ำตาเทียนลงไปในขันน้ำมนต์ได้มาเป็นเลขเด็ด
มีทั้งเลข สี่ ห้า สอง แล้วก็แปดด้วยนะคะ
ส่วนที่แผงจำหน่ายลอตเตอรี่ใกล้ประตูทางเข้าเกาะคำชโนธ
เลขที่ขายดีจนเกลี้ยงแผงนี่เขาบอกว่าคือ เจ็ดห้า และ สามห้า ค่ะ
นางจ่อยคำชโนธแม่ค้าเนี่ยนะเขายังมีการนำเอาภาพที่เขาใช้กล้องมือถือเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
ค่ะภาพที่นางจ่อยถ่ายได้เป็นภาพที่ไม่ธรรมดานี่นี่
ภาพอะไรงูเหลือมกำลังรัดกลืนกินแมวนี่
ก่อนหน้านี้เคยถ่ายไว้แล้วสองครั้งเขาบอกนะค่ะที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องงูเหลือมกินแมวนะ
คือเขาโฟกัสไปที่ไหนรู้ไหมที่เลขสิเลขเด็ดบนลำตัวงู
เป็นลายงู พอมันขยายลายงูออกมาแล้วมันเป็นเลขไง
เขาบอกเคยนำไปซื้อหวยถูกมาแล้วทั้งสองครั้งเลยค่ะ
ครั้งนี้มองเห็นเลขอ่าแม่ค้าตีให้เลยหกสามเก้าสาม
เห็นไหมอะดูยังไงอะ นักข่าวของเราก็อุตส่าห์
แคปเป็นภาพนิ่งมาให้ดูคือตอนนี้ตะแคง

หกสามเก้าสาม เออไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปต่อละกัน
ม่วนอกม่วนใจกันที่พยาวกันบ้างค่ะ

บางคนก็เรียกเป็นสวนสาธารณะดงหอ
อยู่ที่บ้านหนองหล่มอำเภอดอกคำใต้
นี่คุณผู้ชมก่อนวันหวยออกเนี่ย
ชาวบ้านไม่ว่าจะใกล้เนี่ยค่ะ
มากันหมดเลยไปจุดทูบจุดเทียน

จากต้นนี้ค่ะมาเป็นต้นตะเคียนทองยักษ์โบราณ
แล้วอายุเนี่ยนะเป็นร้อยปี
ต้นใหญ่มากจริงเราก็ไปถามนะให้ชาวบ้าน
เขาวัดให้ดูด้วยว่าต้นตะเคียนทองยักษ์มันใหญ่ขนาดไหน
ลำต้นเนี่ยขนาดเจ็ดคนโอบอะโอ้โหใหญ่มากนะ ว้าว
สูงประมาณยี่สิบเมตร
แล้วก็บริเวณลำต้นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ผ้าแพร่เจ็ดสีมาผูกมามัดอยู่รอบลำต้น
ก็มีชุดไทยก็มี
คือชาวบ้านเขาเชื่อไงว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ
เป็นที่อยู่ของเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
โอ้โหพูดถึงเจ้าแม่ตะเคียนทองมีหลายที่มาก
อายุก็เป็นร้อยร้อยปีอย่างที่บางรกรรมพิศนุโลกก็มีเหมือนกันนะคะ
ที่วัดโปร่งหม้อข้าวตำบลท่านางงามนี่แหละ
ชาวบ้านจำนวนมากก็ไปกราบไหว้ขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียน
มีทั้งเจ้าแม่ตะเคียนต้นใหญ่กับต้นเล็กนะ
ต้นใหญ่เนี่ยอายุเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดปีลำต้นยาว ยี่สิบแปดจุดเก้าศูนย์ เมตรชื่อว่าแม่ลำดวนทอง
ส่วนต้นเล็กชื่อว่ากุมารจันทร์และกุมารแดง
เป็นบริวารของเจ้าแม่ตะเคียนลำดวนทองนั่นแหละ
ทีมข่าวของเราไม่หยุดอยู่แค่นี้ไปคุยกับมรรคนายกวัดโปร่งหม้อข้าวคือ
นายหนูแล้วศาสตร์โสภาอายุเจ็ดสิบสามปี
บอกว่ามีคนมาขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็ถูกหวย
เอาชุดไทยเอาพวงมาลัยเอาน้ำแดงมาถวาย
และงวดนี้สิบหกมีนาคมก็มีการทำพิธีขอโชคลาภขอ
เลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนด้วยและเขาแอบเอาให้ดู
บอกว่าเห็นเป็นตัวเลขชัดเจนเลยคุณผู้ชมนั่นก็คือเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ยค่ะ
อ่าหกห้า หกห้าอะไรอีกตัวนึงอะต้องบอกไหมเนี่ยชัด
เออต้องไปเดากันต่อนะคะ ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาทบ้างนะคะ
อันนี้เป็นแหล่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมือง
บรรดาเซียนหวยไปจับจองเลขเด็ดกันก็เลยบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
สำหรับเลขเด็ดที่คอหวยทยอยเดินไปสอบถามเป็นเสียงเดียวกันก็คือเลขสอง
ซึ่งเป็นเลขวันเลือกตั้งนี่แหละ ส่วนเลขที่ดังและขายดีไม่แพ้กันก็คือเลข สองห้า
มาจากไหนเขาบอกมาจากทะเบียนรถหนึ่งสองห้าที่ตกเหวที่ลาวไงที่ครอบครัวคนไทยเสียชีวิตนะคะ
ทำให้เลขสองชุดนี้ ค่อนข้างที่จะขายดิบขายดีมากเป็นพิเศษ
หมดเกลี้ยงแผงเลยส่วนเลขดังโซเชียลที่มาแรงไม่แพ้กันคือเลขชุดค่ะ
ทางกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาคนำมาแชร์ต่อกันนะก็แล้วแต่ความเชื่อ
นะคะเป็นเลขตังกวยหนึ่งเก้าสองเก้าสี่ห้าห้าสามเลขลาบลอยสี่เก้าเลขสี่สิบเก้าปีช่องสามก็มานะ
และยังมีเลขอาจารย์กอด้วยก็คือแปดสิบห้า แปดห้า คือเลขมันเยอะไปหมดเลยอะ
นี่คุณจุธารัตน์ คือคุณผู้ชมต้องไลน์มาบอกแน่ๆว่าอยากให้คุณจุธารัตน์มาทุกวันที่
หรือว่าวันที่สิบห้าทำไมคุณจุธารัตน์มาแล้วมีเลขเป็นชุดเลย ดิฉันให้ครบเลยอะ
เลขอะไรเลขลับลอยเลขตังกวยไปหมดเลยอะค่ะ ปกติเราอ่านกันไม่มีเลขเยอะขนาดนี้
พอคุณจุธารัฐมานี่โอ้โหมีเลขมาให้พวกเราได้คิดเยอะ
ง ใครจับเลขไหนได้อันนี้ก็แล้วแต่ ย้ำค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เดี๋ยววันนี้รอดูบ่ายสองโมงเดี๋ยวดิฉันไปรายงานที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สนามบินน้ำนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแหมตรวจสอบข่าวสารกันมาเพลินหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ช่วงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พระวันแสงสุนทรล่ามภาษามือด้วยค่ะ ค่ะ